ด้านมืดธุรกิจทัวร์จีน มะเร็งร้ายทำลายเศรษฐกิจไทย
แฉกลลวงรีดเงินนักท่องเที่ยว เปิดขบวนการครบวงจร
ติดตามได้ในไทยรัฐนิวโชว์ ยี่สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนี้